มานิดหนึ่งนะคะไปที่ประจวบค่ะคุณผู้ชม
ปกติแล้วน้ำทะเลของประจวบเนี่ยจะเป็นสีฟ้าสวยงามเลยนะคะ
แต่คราวนี้เนี่ยกลายเป็นสีเขียวสีเขียวเข้มเลยนะคะ
แล้วเนี่ยค่ะชาวบ้านก็ตกใจว่าเอ๊ะเป็นอะไรอะ เออคราบน้ำมันหรือเปล่า
แต่ถ้าเป็นคราบน้ำมันเนี่ยเราต้องเห็นพื้นผิวน้ำเนี่ยก็คือ
ใครเคยเห็นเนี่ยก็จะรู้ว่านี่คือน้ำมันแต่นี่คือไม่ใช่ไงเออ
ก็สงสัยนะคะว่าเกิดจากอะไรแต่ว่าเราไปหาคำตอบมาให้แล้วนะคะ
ตรงนี้เนี่ยก็คือชายหาดบ้านกรูดอำเภอบางสะพาน
ของจังหวัดประจวบคิริขันนะครับคุณผู้ชม
นี่พอดูใกล้เนี่ยมันชัดเลยนะคะ

เป็นสีเขียวลักษณะเขียวคล้ำเลยนะคะ
ชาวบ้านตกใจค่ะตั้งคำถามกันเยอะเลยว่า

บางคนมองว่าที่น้ำทะเลเปลี่ยนสีมันเกิดจากคราบน้ำมันรั่วไหลหรือเปล่า
เนื่องจากว่าย้อนกลับไป ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
เรือบรรทุกน้ำมันดีเซลเนี่ยอับปางลงกลางทะเลอ่าวไทยที่จังหวัดชุมพร

คราบน้ำมันที่อับปางลงที่กลางทะเลชุมพร
มันจะไหล มาสู่ทะเลประจวบนะคะ
แต่ทีนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ก็ต้องลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะว่าเกิดจากอะไรกันแน่

เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคิริขัน

พร้อมทั้งเก็บตัวอย่างน้ำทะเล
ส่งให้กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งไปตรวจสอบหาสาเหตุ
อยากทราบไหมคะว่าเบื้องต้นเกิดจากอะไร
พอไปตรวจสอบแล้วนะคะเบื้องต้น
ผลออกมาช่วงเย็นเมื่อวานนี้บอกว่า
บริเวณชายหาดตรงนี้ ไม่ได้มีคราบน้ำมันแบบที่ชาวบ้านกังวลกันนะคะ

สีเขียวเนี่ยน่าจะเกิดจากปรากฏการณ์ขี้วาน

ใช่ใช่นั่นแหละค่ะคล้ายกันนะคะ
ปรากฏการณ์ขี้วานหรือแพลงตอนบลูมเบื้องต้น
ทีนี้พอได้ ข้อสังเกตมาแบบนี้แล้วเนี่ย
ก็ต้องมีการสั่งปิดชายหาดก่อน
แล้วก็ห้ามนักท่องเที่ยวประชาชนลงไปเที่ยวน้ำทะเล
ลงไปเล่นน้ำทะเลนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอผลการตรวจสอบแบบเชิงลึกก่อนว่าสุดท้ายแล้วมันเกิดจากอะไร
เพราะก็กลัวว่าถ้าเป็นสารเคมีเนี่ยเดี๋ยวชาวบ้านที่ไปเล่นน้ำเนี่ย
ถ้าสำลักเข้าไปแล้วแบบเออเข้าไปในร่างกายเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายนะคะ